มาดูเหตุสลดหนุ่มเบนเจอร์เพศถูกรถพ่วงสิบแปดล้อ
ทับร่างเนี่ยเละเลยนะคุณดับสยองวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์

นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ค่อยดูนะฮะ
นี่มอเตอร์ไซคันหนึ่งนี่กำลังจะตัดหน้ารถบรรทุกนิดนึง
ปรากฏว่าล้มฮะถนนลื่นด้วย
ฝนเพิ่งตกนะครับทำให้เสียชีวิตนะฮะ
วงจรปิดก็สามารถบันทึกนาทีชีวิตเอาไว้ได้นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ แปดโมงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีได้รับแจ้งเหตุรถชนกันมีผู้เสียชีวิต
บนถนนเศรษฐกิจปากซอยเศรษฐกิจหนองรี ยี่สิบสอง นะฮะที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ
ตรวจสอบพบศพของนายอาทิตย์เที่ยงธรรมอายุ ยี่สิบห้า ปีวัยเบญจเพสพอดีครับ
เสียชีวิตสภาพร่างกายแหลกเหลวฮะ
แล้วก็มีรถพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่ริมถนนนะครับ
ล้อพ่วงฝั่งขวามีรอยเลือดติดอยู่
คนขับยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อก็คือนายวรรัตน์แก้วสะอาดนะฮะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณด้านซ้าย
แล้วก็โฉบมาด้านหน้าแล้วเหมือนจะหักหลบอะไรสักอย่างคุณ
เหมือนมอเตอร์ไซคันนี้หักหลบอะไรสักอย่าง
ก่อนที่มอเตอร์ไซค์จะลื่นถลายแล้วก็ล้มฮะ
ร่างของผู้เสียชีวิตหลุดเข้ามาที่ล้อรถพ่วงของตัวเขา
และตอนนั้นผมเองเบรกไม่อยู่จึงทับและเสียชีวิตนะฮะ

แล้วก็เขาเบรกหรือเขาหลบรถอะไรไม่ทราบ
รถคนล้มมาแล้วก็มุดเข้ามาครับมุดเข้ามาหารถพ่วง

เพราะผมมารถมาแค่สี่สิบ สามสิบมันมาเร็วไม่ได้รถมันเยอะครับ
นี่แหละครับเบื้องต้นตำรวจจะตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็สอบสวนขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในมุมอื่นอีกนะครับ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ไม่รู้นะเขาหลบอะไรหรือว่าฉลับอะไรหรือว่าน้ำขังอะไรหรือเปล่านะฮะ